ช้านะพี่ช้าๆนะ
ไม่ช้าไม่บอกเขาช้าได้ยังไงเขาทำงาน
พี่ขออีกเพลงหนึ่งพี่ เออ

ไม่ถ่าย นะ เล็กไปเลยเล็กไปเลย
ว่า โอ้โหแสดงว่าข้างในมันลึกเห็นไหมนะ
อยู่ในซอกไง ล่อมล่อมล่อมล่อมล่อมแอม แอมล่อมล่อม พี่ทางนี้พี่ทางนี้พี่ทางนี้ พี่ทางนี้พี่ทางนี้พี่ พี่ยองนี้หน่อยพี่

เคเอาไม่ไม่ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อน ที่จริงแล้วคืองูอะไรคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ พี่คะงู
ขอเฮียก็ได้
เราก็ถ่ายติดทะเบียนรถไปนิดนึง

เราก็ถ่ายนิดขับเบียงรถไปนิดนึง